แฮปปี้สุดอะไรสุดต้องยกให้กับคู่นี้
เคลลี่ธนพัฒน์แล้วก็น้องนายชนุตรา
นี่เผลอแป๊บเดียวเขาแต่งงานกันครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็ควงกันไปฉลองครบรอบหนึ่งปีที่แต่งงานกัน
นักแสดงหนุ่มเผยว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็มีของขวัญน่ารักให้
เป็นกำไรข้อมือนะคะ
ส่วนเจ้าตัวเองก็มีช่อดอกไม้แล้วก็พาไปดินเนอร์
แต่ว่าพอถามถึงเรื่องทายาทเคลลี่บอกว่า
คือต้องเช็คร่างกายของเขาก่อนนะคะคือต้องเช็คให้ละเอียดเลยแหละ
ส่วนสุขภาพของน้องนายเองก็ยังน่าเป็นห่วง
แต่คาดว่าปีหน้าคงจะเริ่มปั๊มลูกได้แน่ค่ะ

ตัวผมพร้อมแต่น้องน้องเขาจริงละครเขาเยอะ
จริงต้องรอให้เขาพร้อมก่อนเพราะว่า
พอถ่ายละครหนักเรายังไม่อยากให้เขามีตอนนี้
น่าจะปีหน้าครับผมก็คงยังใช้ไม่หมดนะครับเรื่องน้ำยา

ก่อนจะไปทำงานเขาเป็นลม
มีมีแฝดนี่อาจจะเสี่ยงแล้วก็ดูร่างกายต้องเช็คร่างกายเขาก่อน
ใจผมก็อยากให้มีทีละคนดีกว่าธรรมชาติก่อน
เพราะว่าถ้าเป็นฝาแฝดคงต้องพึ่งแต่ถ้า ทีละคนคือก็ดีก็ลุ้นดีอะครับ
ก็รอลุ้นทางธรรมชาติก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยปั๊มแน่นอนไม่ต้องห่วง
ก็ขอให้สุขภาพน้องนายแข็งแรงแล้วก็พี่เคลลี่ด้วยนะ
จะได้ฟิตปังนะคะแล้วก็จะได้สมใจกันสักทีค่ะ